ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวของคู่แม่ลูกสุดฮอต
อย่างแม่โบแวนด้าและน้องมะลิพาขวัญสหวงนะคะ
เลยนะคะและล่าสุดค่ะน้องมะลิเด็กหญิงสามจุกที่น่ารักของพวกเรานี่แหละ
ก็มีเรื่องให้ต้องตื่นเต้นเพราะว่าได้ขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกค่ะ
ฮอตสุดนาทีนี้คงไม่มีใครเกิน
เล็ปรุ่นเยาน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวง
กับคุณแม่คนสวยโบวันด้าเป็นแน่
เพราะนอกจากจะเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั้งประเทศแล้ว
ล่าสุดวันนี้ก็มีอีกหนึ่งงานถ่ายแฟชั่นแพ็คคู่แม่ลูก
ให้กับนิตยสารดังอีกหนึ่งฉบับอย่างสุดสัปดาห์
โดยครั้งนี้แม่โบกับน้องมะลิต้องเดินทางไปที่เกาะกูดจังหวัดตราดด้วยเครื่องบิน
ซึ่งก็ถือเป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของน้องมะลิ
ดูจากภาพแล้วต้องบอกว่าสำหรับเด็กหญิงตัวน้อยๆนี่คงเป็นการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ครั้งใหม่